บอกว่ามีอดีตพบตรมีอดีตนักการเมือง
ไปร่วมหุ้นกันเปิดบ่อนการพนัน
บ่อนคาซิโนอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละ
ชื่อย่อออกมาส
ชื่อสอนามสกุล สพไม่

ชื่อย่อว่าสนามสกุลพอ
อ่าจะเป็น ไปตรงกับใครล่ะ นะคะพลเอก
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

และตอนนี้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย

เมื่อวานนี้ได้นำหลักฐาน
เข้าร้องต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อีกหนึ่งคนนะคะก็คืออดีตนักการเมือง
นำหลักฐานเข้ามาชี้แจงเรื่องนี้ต่อผบตรเช่นกันนะคะ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

เมื่อวานนี้เข้าพบพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพนักงานสอบสวน
ไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ
เพจเฟซบุ๊คชื่อดังที่มีการโพสต์ข้อความบอกว่า
มีอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อักษรย่อส พ นามสกุลพ
และอดีตนักการเมืองในจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งเข้าแจ้งความไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือคุณเนวินชิดชอบนะคะ
เนื้อหานี่บอกว่าเป็นการร่วมลงทุนเปิดบ่อนคาซิโนในกัมพูชา
และเนื้อหามีการกล่าวพาดพิงสถาบันเบื้องสูงด้วย
ทำให้ผู้อ่านข่าวเกิดความเข้าใจผิด
และทำให้ได้รับความเสียหายนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะพลตำรวจเอกสมยศกล่าวว่า
ไม่ได้ให้ความสำคัญและเดือดร้อนไปในประเด็นในเรื่องของการลงทุน
เนื่องจากที่ผ่านมาตนเองเนี่ยเป็นข่าวดังเหมือนกันนะ
ช่วงเวลาหนึ่งเคยเปิดแนวคิด
บอกว่าอยากจะให้มีบ่อนคาซิโนถูกกฎหมายในไทย
เคยเปิดแนวคิดนี้ตอนสมัยเป็นพบตรไง
แล้วบอกว่าก็ส่งเสริมสนับสนุน
ไหนถ้าจะมีบ่อนกาซิโนมีให้ถูกต้องตามกฎหมายไปเลย
ตอนนั้นเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะมาก
ใช่ค่ะและส่วนตัวเองนะเปิดเผยออกมาแบบนี้
บอกว่าเวลาไปต่างประเทศก็เคยไปใช้บริการกาซิโนอยู่บ้างนะคะ
แต่สิ่งที่รับไม่ได้ก็คือการกล่าวอ้างสถาบันเบื้องสูง
ยืนยันว่าตนเองและครอบครัวไม่เคยมีการกล่าวอ้างถึงสถาบันเบื้องสูง
หรือกล่าวถึงสถาบันเบื้องสูงแต่อย่างใดค่ะ
ใครอ่านก็ต้องคิดว่าเป็นผม
เพราะว่า ในเนื้อหาบอกว่าเป็นอดีตพบตร.
ชื่อย่อสอเสือพอพานมันก็คือสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
มันก็ไม่มีคนอื่นมีการกล่าวอ้างเบื้องสูง
ตรงนี้ผมยอมไม่ได้นะครับ
จะบอกว่าผมไปหุ้นส่วนเป็นหุ้นส่วนกับบ่อนการพนัน

เพราะว่าตัวผมเอง ก็ เป็นผู้ที่สนับสนุนการมี บ่อนการพนันที่ถูกต้องนะครับ
ตามกฎหมายมาโดยตลอด
แต่ยังพูดต่อด้วยนะคะท่านยังพูดต่อด้วยนะคะ
บอกว่าหากมีอำนาจพร้อมผลักดันให้เรื่องนี้ถูกกฎหมายทันที

แต่เมื่อไม่มีอำนาจจึงไม่สามารถออกมาผลักดันได้
ทำได้เพียงสนับสนุนแนวคิดเท่านั้นนะคะ
ครับขณะที่ฝากฝั่งนักการเมืองนะครับ
นายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ก็เดินทางเข้าพบผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเหมือนกัน
เพื่อเป็นการร้องทุกข์กล่าวโทษในกรณีเดียวกันนี้แหละครับ
พร้อมปฏิเสธว่าไม่ทราบว่าเรื่องดังกล่าว
เป็นการดิสเครดิตกันในทางการเมืองหรือเปล่า

รับไม่ได้เหมือนทางพลตำรวจเอกสมยศเลยนะ
บอกว่าคือมีการกล่าวหาว่าแอบอ้างเบื้องสูง

เพราะสถาบันเบื้องสูงเป็นสิ่งที่ทุกคนเคารพ
พวกเราทุกคนไม่เคยคิดหรือไปกล่าวอ้างถึง
หรือกระทำการให้เป็นที่ระคายเคือง

ก็ได้ไตรตรองอยู่ สองถึงสาม วันนะ

ที่อยากจะกล่าวหาอะไรใครก็ได้

โดยใช้ช่องทางสังคมโซเชียลกระจายข่าวออกไป

เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปครับ

ไม่เคยมีแนวคิดสนับสนุนให้เปิดบ่อน
การพนันเสรีในประเทศไทย
เนื่องจากตนไม่เคยคิดถึงอะไรที่เป็นไปได้ยาก
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สังคมไทย